สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว สวัสดีครับ
เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะ
บ่ายแบบนี้อยากจะให้ตื่นกันขึ้นมาหน่อยจะได้รับชมข่าวสารกันเนอะ
หลายคนบอกไม่ไหวบ่ายยิ่งโอบางพื้นที่เหมือนฝนจะตก

บางคนกินอิ่มไงกินข้าวเหนียวอย่างนี้ลาบส้มตำอย่างนี้โอ้โห
หนังท้องตึงปุ๊บน้ำตาย่อน
เดี๋ยวแลบลิ้นแบบนี้คือกินกินส้มตำจริงๆใช่ไหมฮะ

ถ้าใครง่วงเหงาหายนอนอึ๊บขึ้นมาแล้วส่งข้อความมาคุยกับเรา

บอกเลยว่าโอ้โหดีมากคุณผู้ชม
ถ้าใครอยากได้ง่ายแอดไลน์เข้ามาไลน์ไทยรัฐครับ
แล้วก็ตอบคำถามของเราว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนที่สุด

อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะ
เดี๋ยวเราประกาศผลนู้นเลยศุกร์หน้านะครับ
เรื่องของแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์คุณส่งมา

เผื่อเป็นผู้โชคดีเราจะได้ยืนยัน confirm กับคุณผู้ชมด้วยว่า
ตามหมายเลขนี้หรือเปล่าถ้าเป็นผู้โชคดีถูกไหม ใช่แล้ว

ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงครับอดีตดาราตลกชื่อดังนะครับ
อย่างอเด่นดอกประดูกได้เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปีครับ
เรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากอาโย่งเชิญยิ้มนะครับ
ตลกรุ่นใหญ่ฮะที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยตลกดัง
คุณเด่นดอกประดู่เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปีนะครับ
แล้วก็ในนั้นเนี่ยที่โพสต์เอาไว้ก็มีพิมพ์เอาไว้ว่า
ขอให้พี่เด่นดอกประดูกสู่พบภูมิที่ดี
ท่ามกลางแฟนตลกเนี่ยที่เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและอาลัยจำนวนมากนะครับ
ส่วนครอบครัวนะครับก็เปิดเผยว่าทางตลกชื่อดังเนี่ย
ก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาเกือบสี่ปีแล้วนะครับ
ปัญหาหลักของอเด็กก็คือไม่ค่อยทานข้าว ค่ะ
คนที่เป็นอัลไซเมอร์ก็อาจจะหลงลืมบางทีทานข้าวแล้วก็ลืมว่ายัง
ซึ่งก็มีอาการมายาวนานแล้วนะคะ
ล่าสุดนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังอาถั่วแระเชิญยิ้มนะครับ
ก็เป็นดาราตลกคนสนิทนะครับก็ได้สอบถามไปยังภรรยาของอาเด่นด้วย
แล้วก็เล่าว่าอเด่นเนี่ยก็เข้านอนตามปกตินะครับเมื่อคืนนี้
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าตรู่วันนี้นี่แหละครับ
ภรรยาเนี่ยเข้าไปปลุกนะครับแต่ว่าไม่ตื่น
แล้วก็มาทราบทีหลังว่าเสียชีวิตแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งอาถั่วแระเนี่ยก็ได้เดินทางไปรับศพอเด่นเพื่อเคลื่อนย้ายศพนะครับ
จากบ้านของคุณอาเนี่ยไปทำพิธีรดน้ำศพที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรซอยวัชรพลสารแปดนะครับ
สำหรับอเด่นดอกประดู่นะครับก็มีชื่อจริงว่านายบรรพตวีระรัตน์นะครับ
เป็นชาวจังหวัดสตูลเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่ในตอนที่เล่นตลกกับ ครับ
เดอดอกสะดาวอดูดอกกระโดนและอาดีดอกมะดันนะครับ
ก่อนที่จะมาโด่งดังสุดเมื่อครั้งที่เจ้าตัวเนี่ยไปร่วมงานกับอาเดอรวมตัวกันกับ อาเทพโพงาม
ใช่ค่ะในนามของเด่นเดอเทพ

ครับก็เรียกหลายคนไม่ได้เรียกอาเทพหรอกเรียกป่าเทพ
ทั้งนี้นะครับนอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นตลกที่ไม่เน้นที่จะเล่นมุกที่หยาบโลแล้วนะครับ
ด้วยความที่อเด่นแกเป็นคนหน้าตาดีไง
แล้วเจ้าตัวยังมีผลงานในฐานะของพระเอกนักแสดงภาพยนตร์แล้วก็ละครอีกมากมายนะ
ลองไล่เลียงดูไหม มีเรื่องเทพบุตรตาติ้งโหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อย ดีค่ะ
บุภาราตีอันนี้หลายคนน่าจะทันบุภาราตีเฟสสองปี
แล้วก็มนรักแม่น้ำมูลของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ้โหมีมากมายหลายผลงาน ต่อเนื่องค่ะ
นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังเป็นพิธีกรรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรที่ชื่อว่า
ไม่ลองไม่รู้ จริงยังจำเพลงกันได้ไหมอันนี้ดังมากค่ะ
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นลองทำดูได้
นี่แหละ ที่ออกอากาศทางช่องเก้านานถึงสิบสี่ปีนะครับ
แล้วที่มาฉายาดอกประดูกเนี่ยก็มาจากการที่เจ้าตัวเนี่ยเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางกองทัพเรือ
แล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์ของวงดุริยางฐานเรือจึงใช้ชื่อฉายาว่าดอกประดู่
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือนั่นเองครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจมากับครอบครัวด้วยนะคะ
แต่ที่สำคัญคือท่านได้ฝากผลงานมากมายให้พวกเราได้มีความสุขกันไปแล้วนะคะ
มาดูเรื่องราวความทุกข์ของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถบรุ่มแม่น้ำกันบ้างนะคะ
โดยตอนนี้เนี่ยทางเขื่อนเจ้าพญาจังหวัดชายนาฏเขาก็อัปเดตข้อมูลในเรื่องของการปล่อยน้ำออกมาแล้วค่ะ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันก่อนนะคะ
ระดับน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะคะตอนนี้น้ำไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาผ่านจุดวัดน้ำค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
จากปริมาณน้ำฝนทางตอนบนของประเทศวัดได้อัตรา สามพันหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ล่าสุดเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำขึ้นไปอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อัตรานี้ถือว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบปีเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ส่งผลทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นวัดได้ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
เอ่อล้นสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดศูนย์สาม เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะ
สำหรับทางพื้นที่อำเภอสัพยาเนี่ยก็มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมแล้วหกตำบล
จากทั้งหมดเจ็ดตำบลค่ะบางชุมชนถูกน้ำท่วมสูงประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตร
ชาวบ้านก็ต้องหอบฮิ้วเอาข้าวของขึ้นมานอนที่ริมถนนคันคลองมหาราช
นอนอยู่ข้างทางข้างถนนจริงเลยนะ อยู่กันแบบนี้เลยค่ะเอาเต็นท์มากางไว้อย่างนี้
แต่พื้นที่ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาก็มาจัดเอาไว้เป็นโซนปลอดภัยนะ
ไม่ใช่ว่าจะมีรถผ่านไปผ่านมาฟิวไม่ใช่แบบนั้น
ก็กันพื้นที่เอาไว้ก็อยู่กินกันอย่างนี้นะคะยังไงล่ะมันทุกข์นะ
แต่ก็ต้องสร้างความสุขกันในครอบครัว พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องรอดูเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ
แล้วตอนนี้นะมีมากกว่า สองพัน ครอบครัวที่ยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ถ้านับภาคกลางเนี่ยชัยนาธนครสวรรค์มันจะเป็นพื้นที่เป็นจังหวัดต้นๆที่ได้รับน้ำก่อน
แล้วมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆสิงห์บุรีหรือไม่ก็อ่างทองก่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจ
แต่หลักเดี๋ยวมันจะมารวมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไอ้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอรับน้ำเพิ่มเติมอีก
แต่ว่าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไทยรัฐกรุ๊ปของเราก็ลงพื้นที่ ลงพื้นที่
แล้วก็ไปมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นการแบ่งเบาความทุกข์ร้อนในเบื้องต้น
ที่อื่นก็จะต้องมีหน่วยงานนะคะจากภาครัฐภาคเอกชนเข้าไปช่วยเหลืออยู่เลยค่ะครับนะฮะ

แต่ว่าวันนี้เนี่ยฝนตกเช้าเย็นเลยนะครับ
เห็นเขาบอกว่าจะมีพายุเข้ามาสามลูกติดเลยฮะ
ข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับจากกรณีข่าวลือในโซเชียลเอ๊ะ
เห็นมีคนแชร์กันเต็มไปหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้
พายุสามลูกได้แก่พายุไลออนร็อก
พายุคมปาซุพายุดิเปรชั่น
ที่กำลังจะเข้ามาถล่มที่ประเทศไทย
ในช่วงตุลาคมทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและกรมอุตุ
เขาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วว่า
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเท็จนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ประชาชน
อย่าหลงเชื่อนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือสักนิดนึง
อย่าแชร์กันนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและก็ตื่นตนก
คือบอกก่อนเลยว่าแต่ละช่วงเนี่ย
ในช่วงของวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมนะฮะ
จะมีอุณหภูมิที่ลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แล้วก็มีลมแรงในหลายจังหวัดครับ
แล้วก็ทำให้ภาคใต้เนี่ยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามสภาพอากาศทั่วประเทศไทย
ที่ถูกต้องและแม่นยำ
หรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ครับ ค่ะ
ติดตามกับนางฟ้าพยากรคุณชิสา

ใกล้แล้วฝนมันน่าจะน้อยลงแล้ว มันจะน้อยลงไหม
มันก็น้อยบางพื้นที่บางพื้นที่ก็ยังตกเยอะอยู่

หลายคนก็ลุ้นอยากให้มันหนาวไวแล้วก็หนาวนาน

ค่าไฟอะไรอย่างนี้หนาวประจำเลย

ที่พังงา ที่พังงาไปดูกันหน่อยน่าเห็นใจคุณยายคนนี้
นั่งขายของอยู่ดีมีโจรครับ
มากระชากสร้อยคอของแกทำให้แกนั้นล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยครับ
เอา ให้ ดูกันหลายๆมุมแบบนี้เพราะหลักฐานมันชัดเจน อุ้ ย
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตำรวจจะจับได้
คือช่วงเวลาสักประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีบ่ายสามครึ่ง

ครับ กล้องวงจรปิดแถวนั้นนะฮะหลายมุมเลย

เนี่ยฮะจับภาพจังหวะนี้เอาไว้ได้
เขาบอกว่าเป็นกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำ
ร้านสินเจริญตรงแถวตลาดทุ่งมะพร้าวหมู่หนึ่ง
ตะบนทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ครับ
เนี่ยฮะจับภาพคนร้ายนะครับ
จอดมอเตอร์ไซค์แล้วปรีเข้าไป

ดึงอย่างนี้เลย จนไส้ขาด คุณยายล้มลงไปแบบเนี้ยโอ้โห ค่ะ ค่ะ
หน้าขมัมเลยค่ะ คนร้ายนะครับได้สร้อยคอทองคำหนักสองบาทของนางสัญญา
หยกเชื้ออายุเจ็ดสิบสี่ปีไปโอ้โหเห็นคนแก่อย่างนี้แล้ว
น่าเห็นใจยังทำได้ลงคอนะคะ ทำทำได้ยังไงใจคอทำด้วยอะไร
ไปถามเจ้าของร้านขายของชำแถวนั้นนะฮะร้านสินเจริญที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าไอ้เหตุกระชากสร้อยเนี่ยกล้องวงจรปิดของทางร้านจับเอาไว้ได้ชัดเจน
คิดว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเหลาแล้วหลายวันเออคือคุณยายน่ะ
แกจะมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นประจำ ในวันเกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ร้านค้าต่างๆในตลาดคือมันปิดหมดแล้วครับ
ยายนั่งอยู่คนเดียว ตอนก่อนที่แบบจะมีเหตุอะก็เลยไม่มีใครเห็นเลยไง
แล้วตอนที่เกิดเหตุขึ้นก็มีแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเท่านั้นที่จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้ อืม
ถามยายสัญญากันหน่อยเป็นยังไงบ้างเออ
ยายสัญญาเล่าว่ายายเนี่ยมานั่งอยู่ที่ร้าน
ร้านขายขนมจีนตรงนั้นเป็นประจำ
แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านเขาก็รู้จักดี
คือบ้านของแกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านกาแฟไง ครับ
แล้วก่อนเกิดเหตุคนร้ายก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็เดินมาที่ยายแล้วก็เรียกยายยายยายอ่า

ไว้บ้างมีพระกิ่งไพรนิรันดร์ของวัดแหลมทรายหนึ่งองค์
หลวงพ่อโสธรหนึ่งองค์หลวงพ่อทวดหนึ่งองค์โอ้โหอะ
คนร้ายก็คงคิดว่าสร้อยที่ยายสวมใส่เป็นสร้อยทองเนาะ
ก็ทำให้ยายเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ที่คอเท้าบ้างที่ปากบ้าง
แล้วก็ที่โหนกแก้มด้วยโดนกระชากไปอย่างนั้นนะครับ
ล่าสุดฮะตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางพันตำรวจเอกสมคิดบุญรัตน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงานี่รองนะท่านรองมาเองเลยนะ
นำทีมตำรวจลงพื้นที่โดยชุดสืบสวนก็ได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามจุดใกล้เคียง
อืม พบนะครับพบว่าคนร้ายเนี่ยได้หลบหนีไปตามเส้นทางบ้านนาในออกไปทางบ้านเขากล้วย
ก่อนที่จะไปสิ้นสุดกล้องวงจรปิดที่หายไปอยู่แถวบ้านลำพี
คาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองนั่นแหละไม่น่าจะหลบหนีไปไหน
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ เนื่องจากน่าจะสังเกตคุณยายมานาน อ๋อ
น่าจะเคยเห็นคุณยายสัญญาว่ามักจะมานั่งอยู่ตรงแถวร้านกาแฟร้านขนมจีนตรงนี้
คนร้ายก็เลยขับขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนดูลาดลาวหลายครั้ง
คือถ้าตามจากภาพของกล้องวงจรปิดจริงจะเห็นว่าก่อนก่อเหตุ
คนร้ายเนี่ยขับวนไปแล้วหนึ่งรอบพร้อมกับกล่องอาหารอืม
ก็คือเหมือนกับว่าขับวนมาเพื่อไปซื้ออาหารแล้วหนึ่งรอบ อ่า
แล้วกลับไปที่บ้านไปกินข้าวอย่างสบายใจ เหมือนกับว่ากินข้าวแล้วมีแรง เออดูเออ
แล้วค่อยออกมาก่อเหตุ ใจเย็นมากนะ โอ้โหแล้วเหมือนกับว่าคิดเอาไว้แล้ว ค่ะ เนอะ
ว่าจะต้องมากระชากสร้อยคุณยายให้ได้
ก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ก็หวังว่าคุณตำรวจจะจัดการกับผู้ก่อเหตุคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
อ่ายังอยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนน
ไปที่จังหวัดภูเก็ตเมืองท่องเที่ยว
จะมีรถให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่หลากหลายรูปแบบ

ก็คือเหมือนรถบริการ วี ไอ พี รถลิมูซีนรถให้เช่าในลักษณะแบบนั้น
กรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นนะคะก็คือว่ารถคันนี้ค่ะเขาไปจอดแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทกับผู้ใช้รถใช้ถนนที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็มี

ก่อน อย่าอย่าถามเร็วเราก็ เอาอะไรอะ รู้อยู่เป็นคนบ้าจี้ เออ แล้วที่อยู่ในปากเอาออกยัง เอออะ ได้ นี่ฮะ ก็

จะกลับบ้านดึกเนี่ยก็ต้องดูน้องหมาด้วยนะครับบางทีหมาอาจจะมาเกี่ยวแล้วก็ล้มได้นะ
นี่ก็ต้องระวัง นี่แบบนี้ต้องขอขอบคุณคลิปจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าเนยสองห้าสี่ด้วยนะครับอาพาไปดูแก๊งนี้หน่อยคุณผู้ชมวิสาเคยไปซุ่มดู ครับครับ